ตำรวจภูทรแม่สอดพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งย่านวงเวียนเล็กนะคะ
หลังได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
ตรงทางเข้าออกห้องพักค่ะพบร่างของนายเอมินแต๊ะนะคะ

สภาพศพคือถูกจ่อยิงที่ขมับซ้าย
กระโหลกนี่เปิดเลยนะคะ อืม ห่างไปสิบเมตร
มีเศษหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หน้าห้องเช่าด้วย

และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างผู้ตายส่งชนะสูตร
แล้วก็นำผู้เห็นเหตุการณ์สี่คนไปสอบปากคำ
ได้คุยกับบาสชาวเมียนมานะคะ เป็นพนักงานต้อนรับของรีสอร์ทแล้วก็เป็นรปภช่วงกลางคืน คือเขาบอกว่า
เปี๊ยกเนี่ยเปี๊ยกคือคนก่อเหตุเดินถือลูกซองสั้นเข้ามาพร้อมกับเพื่อนคือนิวนิวก็ถือมีดดาบยาวมาที่รีสอร์ทเหมือนกัน
มาเจอกับนายเอมีนผู้ตายที่เป็นพนักงานต้อนรับ
และรักษาความปลอดภัยของรีสอร์ทอีกคนนึง
เปี๊ยกก็ถามหาแป้งแป้งคืออดีตแฟน
เฮ้ยแป้งอยู่ไหนแล้วก็เอะอะโวยวาย
นายเอมินในฐานะที่เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

มาทรงนี้เขาก็ต้องรักษาความปลอดภัยไว้ก่อนแหละ

ก็เลยโทรหาเพื่อนจะให้ช่วยระงับเหตุหน่อย

แล้วเอาปืนจ่อขมับเขา
แล้วลั่นไกลเลยค่ะ

แป้งบอกแป้งอยู่ไม่ไหวเลยขอเลิก

มาเช่าห้องรีสอร์ทอยู่แบบรายวัน
พอเปี๊ยกรู้เข้าก็เลยจะบุกมาขอคุยของ้อ
เธอเองก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายร้ายแรงขนาดนี้

เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่นะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุได้ภาพกล้องวงจรปิดมา

จะเห็นเปี๊ยกเปี๊ยกใส่เสื้อสีดำนะคะ

ตอนแรกเห็นเดินคนเดียวก่อนเดินเข้าไปคนเดียวแล้วก็เดินออกมาคุยโทรศัพท์
จากนั้นเปี๊ยกเลยเดินเข้าไปอีกรอบนึงพร้อมกับนิวนี่

หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีความวุ่นวายในรีสอร์ทอยู่แค่ห้านาที
ในคลิปเนี่ยนะคะจะเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเสื้อสีขาวเดินอยู่ด้วย
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ว่าเราทำลูกศรให้คุณผู้ชมดูแล้วนะคะ
เดินไปมาพยายามจะระงับเหตุที่มันเกิดขึ้นนะคะ

นิวเดินตามเข้าไปนี่คือตอนที่นิวเดินตามเปี๊ยกเข้าไปแล้วนะ
ในมือนิ้วนี่มีดดาบยาวเลยเห็นไหมคะ

แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปวุ่นวายกันอยู่ในนั้น
ตอนตีสามห้าสิบสามนาที
กล้องวงจรปิดเนี่ยไม่มีเสียง
แต่ดูจากภาพเนี่ยมันจะเห็นมีจังหวะที่

นี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกับพนักงานต้อนรับ
เราได้คุยกับนายเล็กนะคะ
นายเล็กคือพี่ชายของเอมินค่ะผู้ตาย
ก็บอกว่าน้องเป็นคนใจดีใจบุญมากด้วย

เมื่อเช้าเนี่ยน่าจะกำลังมาเข้าเวรที่รีสอร์ท
เบื้องต้นพอรู้ว่าตำรวจจับคนร้ายได้หนึ่งคนก็คือนิว
ก็ดีใจแต่อยากให้ตำรวจจับเปี๊ยกได้มากกว่า

เพื่อนของของน้องพี่เขาเนี่ยทำงานรอพอที่นี่นานหรือยังคะ

คนแถวเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนแบบชอบเลี้ยงสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย

มันไม่เคยมีปัญหาใคร

อืมเพราะว่าพี่เขาก็แค่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยถูกไหมคะ

เรื่องนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแม่สอดบอกว่า

ตำรวจตามจับในนิวได้นะคะในนิวนี่ก็เป็นชาวเมียนมาร์เหมือนกันนะคะ
นิวก็สารภาพบอกว่าเมื่อวานกับเปี๊ยกอะ
เล่นสงกรานอยู่ด้วยกัน จนช่วงเย็นอยู่ๆเปี๊ยกหายไป ครับ
แล้วกลับมาหาอีกทีกลางดึกในสภาพเมาแอเลย

นิวก็บ้าจี้ไปตามแถมยังพกมีดดาบยาวไปด้วยเหมือนกัน
ไปถึงเปี๊ยกก็โวยวายในรีสอร์ทจนรอปภเขาออกมาตักเตือน
แล้วเปี๊ยกก็จ่อหัวยิงรอปภจนเสียชีวิตเลย
แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าต้องรอจับเปี๊ยก
แล้วก็ฟังคำให้การจากเปี๊ยกอีกทีนึง
ตำรวจจับนิวได้หลังเกิดเหตุเนี่ยสี่ชั่วโมง
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พาอาวุธปืนมีอาวุธปืนด้วย
ตอนแรกเนี่ยยังจับเปี๊ยกไม่ได้ตำรวจก็วางแผนกันรัดกลุ่ม
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานมาว่าจับเปี๊ยกได้แล้วนะคะ ไปคุยกับเกรซก่อน ครับ
เดี๋ยวให้ดูตอนที่คุมตัวเปี๊ยกมาโรงพักแต่อยากให้ไปคุยกับเกรซก่อน
เกรสคือใครเกรสเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมห้องที่รีสอร์ทเดียวกันกับแป้ง
อ่าเกรสก็ออกมายืนยันว่าคือแป้งไม่ได้ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น
แป้งมาเช่าห้องอยู่กับเธอนี่แหละเพราะต้องการหนีเปี๊ยก
คือแป้งกับเปี๊ยกคบกันยี่สิบวันเองพี่อุ๋ย ยี่สิบวันแต่หึงกันถึงขั้นตามมาไล่ยิงคนอื่นแบบนี้ค่ะ ครับ
คือเกรสบอกแป้งก็เล่าว่าแบบเปี๊ยกเนี่ยขี้หึงมากขี้หึงจนแป้งทนไม่ไหวถึงต้องหนีออกมา
วันนั้นน่ะได้ยินเสียงเปี๊ยกโวยวายตั้งแต่แรกแล้ว
เธอกับแป้งก็เลยไม่ยอมออกจากห้องคือซ่อนตัวไว้เพราะกลัวก็ไม่คิดเลยว่าเรื่องจะเลยเถิดขนาดนี้ค่ะ แล้วคืนเกิดเหตุคือพวกเราก็อยู่ในห้องกัน อืมเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม ค่ะอยู่ในห้อง คือหนูอะได้ยินหนูได้ยินเสียงตุ้มแล้วหนูก็แบบสะดุ้งตื่นแล้วก็ สักพักหนึ่งก็มีคนมา อืม
เคาะประตูแล้วก็บอกว่ามีอะไรก็ไม่รู้เขาพูดภาษาของเขานะหนูก็ไม่รู้หนูก็เลยแบบลงมาก็เลยเห็น
เขา รู้ตอนไหนว่าพี่รอพอโดนยิงไปแล้วอะ รู้ก็ตอนลงมาข้างล่างนะก็เห็นเขานอนแค่นั้น คือยืนยันว่าเราอยู่กับแป้งตลอดไม่ได้แป้งไม่ได้เช่าอยู่กับผู้ชาย

หลังสารออกหมายจับได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะตำรวจไปจับเปี๊ยกได้แล้ว

ตอนแรกนี่ต้องระมัดระวังมากเพราะเปี๊ยกมีปืนลูกซองสั้นติดตัวอยู่ด้วย
นี่คุณผู้ชมลองดูนาทีบุกจับกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าเปี๊ยกไปหลบอยู่ที่บ้านใคร

ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งเปี๊ยกรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ก็บอกว่าเมามากแล้วก็หึงมากก็เลยก่อเหตุ
ตอนแรกเปี๊ยกบอกว่าปืนเอาไปทิ้งน้ำแล้วใช่ไหมคะ

คือเอาลูกซองไปทิ้งไว้ที่เล้าไก่หลังบ้าน

ทีนี้ขณะคุมตัวมาที่โรงพักนะคะ

คบกันยี่สิบวันถึงขั้นต้องไปยิงรอปภเขาทำทำไม

พรุ่งนี้เช้าค่ะตำรวจภูทรแม่สอดจะคุมตัว
เปี๊ยกและนิวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ฝากขังตามขั้นตอนนะคะ